ตอนนี้คุณผู้ชมยังคงอยู่กับเช้าสดใสนะคะ
สำหรับคดีที่เกิดขึ้นกับสุนัขนะคะ
หรือว่าน้องหมาสุดน่ารักของเรา
หลายคนให้ความสนใจเพราะว่าเป็นเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์นะคะ
คดีนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ซึ่งเป็นสุนัขอายุ หก ปีนะคะ
ถูกยิงอาการบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้อาการดีวันดีคืนนะคะ

ตำรวจเตรียมออกหมายเรียกสำหรับมือยิงแล้วนะคะ
นี่คือโฉมหน้าของเจ้าเดียวนะคะ
เป็นสุนัขเพศผู้พันผสมสีขาวอายุหกปีค่ะ
ของนางแนบอินเรืองอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ

สามารถกินอาหารแล้วก็เดินได้เกือบเป็นปกติแล้ว
แต่ว่ายังคงมีเลือดออกจากบาดแผลตลอดเวลานะคะ
เจ้าของบอกว่าจากการดูแลทำความสะอาดรักษาแผล
ละสองครั้งทำให้เจ้าเดียวอาการดีขึ้นนะคะ

ส่วนเรื่องของคดีความทราบว่า
พนักงานสอบสวนจะสอบปากคำพยาน

ก่อนที่จะออกหมายเรียกผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาในเร็ววันนี้ค่ะ
ซึ่งคำพูดนี้ก็สอดคล้องกับพันธ์ตำรวจเอก
อดิศักดิ์เทพวันเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราช
บอกว่าตอนนี้เร่งพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
ดำเนินการตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์

โดยนำปืนมาให้ตรวจสอบด้วย

ก็ต้องสอบพยานแล้วออกหมายเรียกตามระเบียบค่ะ
สัตว์เขาก็มีชีวิตเดี๋ยวนี้เขามีปากมีเสียง
มีกฎหมายดูแลเขาแล้วด้วยนะครับ